คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
มีเหตุดวนปืนกัน ยิงกันกลางถนนเลยนะคะ ครับ
แต่สองฝ่ายนี้เขาเป็นอดีตตำรวจทั้งคู่
สุดท้ายเนี่ยทรัพย์สินเสียหายแล้วก็เจ็บทั้งคู่
ที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
คือตำรวจสพเขาย้อยได้รับแจ้ง
ว่ายิงสู้กันบนถนนนะคะในหมู่บ้านหมู่สามตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อยนะคะ มีคนเจ็บทรัพย์สินเสียหาย ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
โอ้โห รูร่องรอยการถูกยิงเนี่ย เต็มเลยก็มีร่องรอยถูกยิงที่ประตูด้านซ้าย
ที่กระจกหลังที่ตัวรถที่หน้ารถนะคะ ยางด้านหน้าก็แบน
ยางหน้าเนี่ยแบนทั้งคู่เลยคาดว่าก็น่าจะโดนกระสุนปืนแหละค่ะ
อันนี้คือสภาพภายนอก ในรถค่ะมีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ที่พื้นรถมีปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกสายสะพายกระสุนลูกซองมีกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงในสายสะพายเหลืออยู่แปดนัด
ด้านนอกข้างรถมีปลอกกระสุนลูกซองหนึ่งปลอก ใกล้ๆมีกระสุนเก้ามมตกอยู่สองปลอก
โอ้โหคุณผู้ชมดูหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ห่างไปห้าสิบเมตรที่หน้าร้านกาแฟก็ทำเป็นเหมือนกับเป็นบ้านแหละค่ะ
แต่ด้านหน้าทำเป็นร้านกาแฟนะคะเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก
ปลอกกระสุนปืนเก้ามอมออีกสิบสามปลอกตกกระจายเป็นทางนะคะ
จากถนนเข้าไปถึงในบ้านนะคะ ส่วนในบ้านมีรถกระบะอีซูซุ
มีรอยถูกกระสุนเป็นกลุ่มกลุ่มนะคะสองกลุ่มที่ท้ายกระบะ
แล้วที่รถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีเทาก็ถูกกระสุนด้วยนะคะ
นี่ค่ะทรัพย์สินเสียหายปลอกกระสุนเกลื่อนเลย จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่า
สองคนที่เขาดวนปืนกันเนี่ยนะคะ ทั้งคู่เป็นอดีตตำรวจ
คนหนึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกสุธีแพรลอยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจสพเขาย้อยคือเขาลาออกจากราชการ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวาสองแห่งต้นขาขวาหนึ่งแห่งกระดูกแตกนะคะ
คนนี้อาการสาหัส ส่วนอีกคนนึงร้อยตำรวจเอกประยุทธ์
บุญช่วยอายุหกสิบเอ็ดปีก็เป็นอดีตตำรวจเหมือนกันเกษียณแล้วนะคะ
เป็นอดีตตำรวจสพเขาย้อยถูกยิงที่ไหล่ซ้ายหนึ่งแห่งค่ะ
เป็นอดีตตำรวจทั้งคู่แล้วเป็นญาติกันด้วยนะคะ
สองคนนี้ ที่ดวนปืนใส่กันเนี่ยค่ะ ร้อยตำรวจเอกประยุทธ์ เป็นพี่เขย ครับ
ร้อยตำรวจเอกสุธีเป็นน้องเมีย เป็นญาติกันแบบนี้ตามแผนผังเลยค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะกันไม่ลงรอยกันมีปัญหากันมานานแล้ว
เกิดเรื่องดวนปืนกันร้อยตำรวจเอกประยุทธ์ใช้ปืนเก้ามอมอ
ร้อยตำรวจเอกสุธีใช้ปืนลูกซองค่ะแต่สุดท้ายคือ
ก็เจ็บหนักทั้งคู่นะคะทรัพย์สินก็เสียหายเต็มเลยนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปตรวจสอบความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะยังมีร่องรอยกระสุนตามรถ
ตามตัวบ้านปลอกกระสุนที่ตกหลังตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
หลักฐานอะไรไปหมดแล้วก็ยังมีร่องรอยหลงเหลือแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ชื่อว่าในอ้นเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็กินกาแฟกันอยู่กับกลุ่มเพื่อน
หกเจ็ดคนได้จังหวะนั้นร้อยตำรวจเอกสุธี
ขับรถมาจอดรถเปิดกระจกตะโกนด่าให้ของลับ
แล้วก็ยิงผ่าไปกลางวงที่เขากำลังนั่งกินกาแฟกันอยู่นะคะ
ทุกคนกระโดดหนีหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางอะค่ะ
ร้อยตำรวจเอกประยุทธ์ ไม่มีอาวุธติดตัว
วิ่งไปหลบใต้เคาน์เตอร์ร้านกาแฟ รอจังหวะเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนเก้ามอมอออกมาแล้วมายิงตอบโต้กันกระหน่ำยิงกันอยู่แบบนั้นน่ะ
คุณผู้ชมสักพักหนึ่งร้อยตำรวจเอกสุธี
ยอมขับรถออกไปยอมถอย ญาติญาติในบ้านเหมือนกับจะออกไปเอาคืน
แต่ร้อยตำรวจเอกประยุทธ์ห้ามเอาไว้แล้วก็บอกว่าพาเขาไปหาหมอดีกว่า
เพราะเขาโดนยิงด้วยที่ไหล่ซ้ายเนี่ยเลือดไหลเต็มเลย
ทีนี้ค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่า
เขาก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
ก็ที่ผ่านมาก็เคยมานั่งกินกาแฟกันทุกวันก็จะเห็นร้อยตำรวจเอกสุธีที่เป็นน้องเมีย
ตะโกนด่าทอข้ามกำแพงบ้านของร้อยตำรวจเอกประยุทธ์ที่เป็นพี่เขยอยู่บ่อย
ครับคือเป็นญาติกันบ้านอยู่ติดกันแต่ตะโกนด่ากันเป็นประจำค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุธีเนี่ยปล่อยบ้านให้คนอื่นมาเช่า
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของการลุกล้ำพื้นที่บ้านอะไรหรือเปล่า
คนที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาก็ไม่มั่นใจนะคะแต่เท่าที่เห็นมองจากภายนอกอะ
บ้านอยู่ติดกันจริงแต่ไม่รู้ว่ามันล้ำเลิ้มอะไรกันยังไง
แต่ถึงขั้นมายิงกันแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังมันเกิดจากอะไรกันแน่
แต่คนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเขาล้อมวงกินกาแฟกันอยู่หกเจ็ดคน
ตกใจยังดีที่ไม่มีใครถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนนั้นผมเข้าไปกินกาแฟในช่วงเวลานั้นก็มีรถเข้ามาพอดี
ผมก็จำได้ว่าเป็นรถใคร ผมก็เลยมองมองปุ๊บเขารถกระจกลงมา
ก็ด่าไปคำนึงแต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาด่าอะไร
แล้วก็ยิงใส่เลย ยิงประมาณสักสองนัดมั้ง
ตอนแรกก็ยังอึ้งอยู่ว่ายิงขู่เพราะว่ามันมีอยู่ลูกหนึ่ง
พอรู้ว่าชัดว่ายิงสองนัดนี่แน่แล้ว
เขามีที่เขายิงทีแรกเขายิงผ่ากลางมา
ในช่วงที่ว่าเขารถไหลไปเขาก็ยิงต่อ

เขาเคยมีทะเลาะอะไรกันเกี่ยวกับห้องเช่านั้นไหม

ที่เกี่ยวกับที่ดงที่ดินมาล้ำพื้นที่อะไรอย่างนี้

พี่น้องกันเขาคุยกันปกติอยู่
แต่ช่วงหลังไม่รู้ช่วงหลังไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน

ว่านี่มันแบบเรื่องจริงหรือว่าหนังถ่ายทำภาพยนตร์กันเนี่ย
โอ้โหดวนปืนกันขนาดนั้นเลยนะคะ

คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกบ้านที่เช่าบ้านของร้อยตำรวจเอกสุธีอยู่นะคะ
ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสามีของเธอก็อยู่หน้าบ้าน
ร้อยตำรวจเอกสุธีจอดรถเปิดกระจกแล้วยิงเข้าไปในบ้านสองนัด
แล้วก็รัวยิงใส่กันอีกหลายนัดมาก
ตอนนั้นก็ตกใจพากันวิ่งเข้าไปหลบในบ้านนะคะ
เสียงปืนสงบลงเห็นร้อยตำรวจเอกสุธีขับรถกลับไปที่บ้านของตัวเองอีกหลังนึง
อยู่ห่างจากหลังนี้ไปแค่ห้าสิบเมตร
จอดรถเปิดประตูแล้วก็ล้มพับจมกองเลือดอยู่
ทีนี้ค่ะพอเห็นเหตุการณ์สงบก็เลยออกกันไปช่วยนะคะ
ช่วยนำตัวร้อยตำรวจเอกสุธีส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าโอ้โหตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะทั้งคู่ก็เป็นญาติกัน
ก่อนหน้านี้ก็คุยกันดีประเด็นเรื่องของลุกล้ำพื้นที่ห้องเช่าเนี่ยค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจนะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของการลุกล้ำพื้นที่
ปกติก็ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันให้ใครเห็นนะคู่นี้
แต่รู้ว่าเขาไม่ลงรอยกันแต่ไม่เคยทะเลาะกันหนักให้คนอื่นเห็นนะคะ
มาณสามสี่นาทีได้ค่ะ พอยิงเสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อบ้าง เขาก็ขับรถออกไป ข้างหน้าแล้วเขาก็ลงจากรถมาแล้วเขาก็
ก็มีตอนที่ว่ายิงกันมีแม่เขาเมียเขาอะค่ะร้องไห้
เหมือนห้ามไม่ให้ออกมา
ทีมข่าวไปคุยกับลูกชายคนโตของร้อยตำรวจเอกประยุทธ์นะคะ
ตอนเกิดเหตุแม่กับน้องสาวก็อยู่ในเหตุการณ์

ไม่คิดว่าน้าจะมายิงพ่อ

มูลเหตุที่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าขอไม่พูดถึง

แต่อยากจะให้มีการดำเนินคดีกันไปตามผิดตามถูก
ตอนนี้ตกใจกันมากแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะ ตอนนี้อาการพ่อเป็นยังไงบ้างคะหนูจะได้อัปเดต ก็น่าจะพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ อืม เรื่องเรื่องบาดหมางก่อนหน้านี้เราพอรู้ไหมคะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าเคยได้ยินมาก่อนไหม ไม่ทราบครับ ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่านะครับอย่างแม่ผมก็ยังไม่น่าถามเพราะแกคงเสียใจมากๆอะอันนั้นก็สามีอันนั้นก็น้องชาย อืม
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
ก็ต้องรอรักษาอาการของร้อยตำรวจเอกประยุทธ์

ร้อยตำรวจเอกสุธีก็ยังสาหัส
เพราะว่ากระสุนทะลุด้านข้างช่วงอกซ้ายไปขวาค่ะ
คือก็อาการหนักทั้งคู่
นี่นะคะก็ต้องรอให้ดีขึ้นก่อน